คดีนี้เนี่ยก็ต้องการหาคำตอบเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าน้องสาวที่เป็นออทิสติกวัยสี่สิบกว่าปี

ทีนี้พี่ก็พยายามตามหา
ตำรวจมาได้รับแจ้งอีกทีหนึ่งตอนห้าทุ่มเลยนะคุณ
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ค่ะ

แล้วก็ต้องไปหาสาเหตุด้วยว่า
ทำไมสาวออสทิติกคนนี้ถึงมาเสียชีวิตอยู่ตรงป่าละเมาะ
ใต้ทางด่วนอุรัฐยาที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

ใช่ค่ะนี่ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึง
เจอศพของนางสาวซิมบางจันทร์อายุสี่สิบแปดปี
คือนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเนินดินใกล้กับร่องน้ำ
ลักษณะก็คือสวมเสื้อแขนสั้นสีขาวนุ่งกางเกงสีดำ
ขาทั้งสองข้างเนี่ยนะคะแช่อยู่ในน้ำ
แล้วจากการสอบถามนางพรพันธ์บางจันทร์
ซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าน้องของเธอเป็นออทิสติก
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่ใช่แค่ออทิสติกอย่างเดียว
ยังป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้ายด้วย
แล้วน้องเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า ครับ
ซึ่งพี่เขยเขาบอกว่าเขาเห็นนะ
ว่าตัวของนางสาวซิมออกไปจากบ้าน
ออกไปกับผู้ชายใส่เสื้อดำ

แล้วก็ใส่เสื้อสีดำมาแล้วก็น้องสาวคนนี้

เอากางเกงมาให้น้องสาวคนนี้ด้วย
ซึ่งพี่เขยเขาพยายามเรียกให้กลับบ้าน

แล้วญาติก็พยายามตามหาว่าทำไมถึงเวลาไม่กลับบ้าน
เอารถเก๋งออกตามหาขับตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะคุณ
เสร็จแล้วมาเจอรองเท้าแตะของน้องตกอยู่ในร่องน้ำ
ตกอยู่ข้างหนึ่งทีนี้เขาก็เลยเดินมาดู
พอเดินมาดูปั๊บเจอเป็นร่างของน้องนอนเสียชีวิตอยู่
แล้วก็เชื่อว่าน้องน่าจะถูกลวงออกมาฆ่า

ไม่มีทางเลยที่น้องสาวจะเดินเข้าไปในป่าคนเดียว

เพราะว่าตัวพี่เขยออกตามหา
ทีนี้ตัวพี่สาวทั้งสองคนของผู้หญิงคนนี้ก็ออกตามหาเหมือนกัน
พี่สาวเคยเตือนน้องแล้วนะรู้ว่าน้องเป็นออทิสติก

บอกว่าอย่าออกไปกับคนแปลกหน้า
เดี๋ยวจะมันมีเหตุการณ์แบบถูกข่มขืนถูกกระทำชำราวถูกฆ่าอะไรแบบนี้นะครับ
ฟังเสียงของพี่สาวผู้ตายหน่อยฮะ
นี่พี่สาวคนโตนะแล้วก็มีพี่สาวคนกลางด้วยที่เปิดเผยกับสื่อเหมือนกัน
บอกว่าพี่คอยเตือนน้องแล้วคอยเปิดทีวีให้น้องดูนะ
เวลาที่มีการนำเสนอข่าวฆ่ากันตายเหตุฆาตกรรมเหตุข่มขืน
ก็จะคอยให้น้องดูในทีวีบอกมันมีเหตุแบบนี้
เขาทำแผนกันแบบนี้ระมัดระวังนะอย่าออกไป
พี่สาวพยายามดูแลน้องคนนี้เต็มที่แล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ก็ดันมาเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรศพเบื้องต้นไม่ได้เจอร่องรอยการต่อสู้นะ
แต่สิ่งที่เจอเป็นรอยที่ขาคุณผู้ชม
รอยนั้นเนี่ยเป็นรอยปลิงดูดที่ขาทั้งสองข้าง
ทีนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมง

ทีนี้ต้องไปไล่เวลาดูด้วย
เจ้าหน้าที่ก็มีการส่งร่างของนางซิมไปผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนติดตามหาตัวผู้ชายเสื้อดำ
ที่พี่เขยเขาบอกว่าเห็นว่าผ่านหน้าบ้าน

ต้องเอาตัวผู้ชายเสื้อดำคนนี้มาสอบสวนเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ล่าสุดพี่สาวแล้วก็พี่เขยผู้ตาย
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ปากคลองรังสิต
นี่ค่ะติดต่อขอเอาเอกสารรับศพผู้ตาย
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเอาศพน้องเนี่ย
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเทียนถวาย
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะไปสอบถามตำรวจ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้บ้านของคนตายแล้วก็เส้นทางไปยังจุดที่เจอศพ
ตรงป่าละเมาะเนี่ยนะจะต้องตามหาตัวผู้ชายเสื้อดำ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือไม่
ซึ่งตอนนี้ค่ะตำรวจยังไม่สรุปนะสาเหตุของการเสียชีวิต
เพราะว่าต้องรอผลชนะสูตรจากนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
ใช่ฮะอันนี้ยังเป็นการตายปริศนาอยู่นะครับ
แล้วก็ตัวพี่สาวทั้งหมดเองนะฮะทางญาติเอง
ก็ไม่ปักใจเชื่อว่าจะเป็นการตายแบบธรรมชาติ